ส่วนเรื่องของการศึกษาต่อในต่างประเทศ
หลายคนอาจจะมองหาว่าจะมีช่องทางไปยังไง
หรือว่าจะไปศึกษาที่ไหนดีที่สหราชนาจักร
เมื่อวานเรานำเสนอเป็นตอนแรกไปแล้ว
เพราะว่าเราได้ไปสำรวจตรวจสอบ
มหาวิทยาลัยชั้นนำในเมืองนิวคัสเซอร์ฮะ
วันนี้คุณสุพัตราศรีปัชชิมผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
จะเดินทางไปสำรวจตรวจสอบ
อีก สอง มหาวิทยาลัยชั้นนำของสหราชอาณาจักรนะครับ

หากนักเรียนไทยกำลังมองหามหาวิทยาลัยที่โดดเด่น
ด้านกฎหมายและบริหารธุรกิจในสหราชอาณาจักร

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปยังเมืองเบอร์มิงแฮม
เมืองเศรษฐกิจอันดับสองรองจากลอนดอน
ซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยแอสตัน

โดยหลักสูตรเน้นสอนทักษะคนรุ่นใหม่

เทรนด์ของเด็กรุ่นใหม่ไม่ชอบเป็นลูกจ้าง
เป้าหมายของเขาคือออกไปทำธุรกิจ

ในการทำธุรกิจ มองเห็นเป้าหม
และรู้จักนำทรัพยากรในท้องถิ่นมาสร้างรายได้
ที่สำคัญต้องเรียนรู้ที่จะล้มเหลวด้วย
ภูคามิน ระดมสุข นักศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาการตลาด

ในช่วงเรียนชั้นปีที่ สาม ได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
หลักสูตรทางวิชาการไม่ค่อยแตกต่างกัน
แต่ที่มหาวิทยาลัยแอสตัน
จะเน้นการเรียนเพื่อวางรากฐานให้เด็กที่จบไปแล้ว
สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นในสังคมได้

เขาวางแผนที่จะไปทำงานกับบริษัทธุรกิจขนาดใหญ่
เพื่อหาประสบการณ์ก่อนจะสร้างธุรกิจของตัวเอง
มันเป็นเป็น undergrad

แต่ว่าคือทั้งหมดเนี่ยมันสี่ปีใช่ไหมครับผม
เขาให้เลือกว่าให้ไปทำงานกับบริษัท

กลับไป เลือกเรียนที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้

ผมก็เลยได้ไปเรียนที่จุฬามาปีหนึ่งครับผม
จุดเด่นของหลักสูตรคือสามารถเรียนได้ สาม ทางเลือก
คือเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนกับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ
หรือเลือกทำโปรเจกต์จำลองในการสร้างธุรกิจของตัวเอง
และฝึกงานกับบริษัทธุรกิจชั้นนำที่เป็นเครือข่ายกับมหาวิทยาลัย
ที่นี่ได้ให้ความสำคัญกับหลักสูตรบริหารธุรกิจ
ด้วยการสอนแบบลงมือทำมากกว่าท่องจำในตำรา
มหาวิทยาลัยแห่งนี้จึงได้รับการยอมรับ
ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งด้านบริหารธุรกิจในสหราชอาณาจักร
จากเมืองเบอร์มิงแฮมที่ได้รับการขนานนามว่าโรงงานของโลก
ทีมข่าวมุ่งหน้าไปคันเทอร์เบอรี่
เมืองที่ยังคงความงดงามของอดีตอันรุ่งเรือง
ซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยเคนต์
หนึ่งในสิบห้ามหาวิทยาลัยที่มีคณะนิติศาสตร์ดีเด่นที่สุดในสหราชอาณาจักร
มาร์คเจริญวงศ์นักศึกษาทุนรัฐบาลไทยระดับปริญญาเอก
สาขากฎหมายอาญาและกระบวนการยุติธรรมทางอาญาระหว่างประเทศกล่าวว่า
เขาทำงานเป็นอายการสำนักงานต่างประเทศ
จึงเลือกทำวิจัยเกี่ยวกับการส่งผู้ร้ายข้ามแดน
ศึกษาเทียบระหว่างสหภาพยุโรปกับอาเซียน
จะมีผลดีหรือไม่ดีกับประเทศในอาเซียนอย่างไร
ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการทำงาน

หรือแม้แต่อายการโดยส่วนใหญ่ก็ไม่รู้จักโครงสร้างใหม่

คือมันเป็นโครงสร้างที่ไม่เคยได้ยินในอาเซียนเลย

การตามรอยเขาแบบนี้มันอาจจะมีข้อเสียไหม
กฤตกรพาใจธรรมนักศึกษาปริญญาโท
คณะนิติศาสตร์สาขากฎหมายระหว่างประเทศบอกว่า
มหาวิทยาลัยเคนจะสอนกฎหมายในเชิงวิเคราะห์
เพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับการทำงาน
โดยสนใจกฎหมายการฟอกเงิน
การก่อการร้ายเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเมืองไทย
สาเหตุที่ผมทำเรื่องกฎหมายการฟอกเงิน

แล้วก็พ่อผมมักจะพูดกับผมเรื่องการฟอกเงินอะไรอย่างนี้บ่อยมากอะไรอย่างนี้ครับ
และทำให้ผมมาดูกฎหมายของที่อังกฤษว่าเขามีการพัฒนากันยังไง
แล้วมีการป้องกันเรื่องการฟอกเงินกันยังไง
ที่ช่วยป้องกันเรื่องการฟอกเงินเรื่องการสนับสนุนการก่อการร้ายอะไรอย่างนี้ครับ
หลักสูตรปริญญาตรีด้านกฎหมายมหาวิทยาลัยเคนต์
เน้นสอนกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา กฎหมายธุรกิจ
ส่วนระดับปริญญาโทจะเรียนเฉพาะทาง เน้นการวิเคราะห์มากขึ้น
หัวใจของการเรียนการสอนคือ
นักศึกษาต้องรู้บทบาทของกฎหมายที่มีต่อสังคม
ใช้กฎหมายเพื่อทำให้สังคมและโลกใบนี้น่าอยู่ สุภัตราศรีประชิมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองแคนเทอร์เบอรีสห